ก็มีการแชร์กันในโลกออนไลน์
เป็นคลิปอุทาหรณ์ของการแซงซ้าย
ชนกันเลยค่ะรถนะคะ

คือเจ้าของคลิปเขาติดกล้องหน้ารถเอาไว้ที่รถ

แล้วก็เจ้าของคลิปเนี่ยเขาก็พยายาม เขาต่อแถวกัน กำลังใจดีกำลังใจดี

ตัวเองใจดีรอให้กระบะที่สวนเลนมาเลี้ยว
เพราะว่ารถตัวเองอยู่จุดเลี้ยวใช่ไหมคะ

แต่ทันใดนั้นเองก็มีรถแซงซ้ายขึ้นมาในบัตรดน
พอรถกระบะสีขาวที่จะเลี้ยวก็ปะกันเลย
ชนกันเลยค่ะเนี่ยนะคะเป็นคลิปอุทาหรณ์
ที่เรานำมาฝากนำมาเตือนกัน
แซงซ้ายเข้าใจค่ะว่าท่านรีบ
แต่ว่าอุบัติเหตุถ้าเกิดว่าประมาท
มันก็จะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา
เกิดขึ้นได้ทุกสถานที่ที่สำคัญแซงซ้ายไม่ควรเลย

ใช่แล้วก็ถนนไม่ได้มีหลายเลนนะ
ถ้าสมมุติว่ามีหลายเลนและแซงซ้าย
เพราะว่ารถคันนี้ขับช้าก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ
แต่ว่านี่เป็นสองเลนสวนเท่านั้นเอง
งซ้ายมาแล้วไม่ได้ดูว่าเขาจอดกันทำไม
อย่างแรกนี้ต้องสงสัยก่อนนะว่าข้างหน้าเขาจอดกันทำไม

เอาล่ะคุณผู้ชมถามว่าเอาคลิปนี้มาทำไม
แน่นอนนะคะว่านำมาเตือนสติ